คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สายป่านอภิญญากันบ้างค่ะ
ต้องบอกว่างานนี้สายป่านจะไม่ทนแล้ว
เมื่อถูกผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนึงค่ะ
นำเอาภาพตีนกบที่มีลักษณะชำรุด
ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นครูสอนว่ายน้ำด้วย
เป็นสินค้าที่นักแสดงสาวนำมาขายไปโพสต์
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
คือภาพเนี่ยเป็นภาพตีนกบที่มีลักษณะชำรุดนะคุณผู้ชม
พร้อมกับบอกว่าสินค้าของนักแสดงสาวไม่มีคุณภาพ
ทำให้ลูกค้าเกิดความไม่มั่นใจในคุณภาพ
และขอยกเลิกออเดอร์เป็นจำนวนมาก
ทำให้เกิดความเสียหายหลายล้านบาทแก่บริษัทของสายป่าน
เมื่อวานนี้ค่ะสายป่านพร้อมด้วยทนายความส่วนตัว
จึงได้แถลงข่าวถึงเรื่องดังกล่าว
โดยเจ้าตัวบอกว่าที่ออกมาพูดเนี่ย
เพราะไม่ได้เกิดความเสียหายแค่เธอนะ
แต่ยังกระทบไปถึงลูกน้องอีกหลายชีวิตที่เธอต้องรับผิดชอบ
ซึ่งจะขอดำเนินการฟ้องร้องให้ถึงที่สุดค่ะ
เขาเป็นเป็นครูสอนดำน้ำเป็นครูสอนว่ายน้ำที่สระสระหนึ่งแถวแถวรังสิต
ก็มาโพสต์เฟซบุ๊คเพื่อเขาเรียกว่าโจมตี ธุรกิจที่ป่านทำอยู่

ทำภาพซึ่งไม่รับอนุญาตด้วยจากบุคคลที่ซื้อของทางน้องป่านไปนะฮะ
แล้วก็ไปบิดเรื่องจนมันอีกเรื่องหนึ่งเกิดความเสียหาย
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการใช้งานนะครับไม่ได้เกิดจากตัวสินค้าหรือว่าทางของป่านหรืออะไรเลย
ถ้าเกิดป่าไม่ไม่ไม่ออกมาเพื่อที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยฉันออกมากอบกู้ชื่อเสียงนะ
อย่างน้อยคุณทำลายแต่ว่าฉันฉันรู้สึกนะฉันกอบกู้นะ
คือมันก็จะมันก็จะสนุกกับแค่การโพสต์ของคนบางคน ซึ่งอันนี้ป่านรู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับป่าน
การโพสต์แบบนี้นะคะต้องระมัดระวังด้วยนะ
ซึ่งสายปานเองก็ออกมาโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรม
แท็กเอาไว้นะคะว่าเห็นเงียบแบบนี้เอกสารเพียบนะจ๊ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าหมายถึงคู่กรณีหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันไปแบบยาวเพราะว่ามันกลายเป็นเรื่องของคดีความไปแล้วนะ
ใช่ค่ะเรื่องธุรกิจแบบนี้ก็เสียหายแบบนี้เป็นดิฉันดิฉันก็ไม่ยอม